หลังจากที่กระทรวงเกษตรนั้นเขาเร่งเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาไข่ไก่ตกต่ำ
ก็มีการพยายามเร่งให้ส่งออกมากขึ้น
ส่งผลให้ราคาไข่หน้าฟาร์มนั้นเพิ่มสูงขึ้น

เพราะว่าราคาไข่หน้าตลาดจะไม่เพิ่ม
เพิ่มแค่ราคาไข่ตาหน้าฟาร์มนะครับ
นายชัยพรศรีถันนะครับ
ซึ่งเป็นประธานชมรมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคกลาง
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ราคาไข่คราดหน้าฟาร์ม

ปัจจุบันเพิ่มเป็นสองบาทห้าสิบสตางค์
จากเดิมสองบาทยี่สิบสตางค์ถึงสองบาทสามสิบสตางค์
แม้ราคาปรับขึ้นแต่ว่าเกษตรกรนั้นยังคงขาดทุน
เพราะว่าต้นทุนไข่ไก่ฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์
ตอนนี้ตั้งข้อสังเกตว่าสิบหกบริษัทใหญ่ที่เลี้ยงไก่ไข่
ยังไม่ยอมปรับขึ้นราคาหน้าฟาร์มตามที่กรมประสุทธิ์ประกาศ
กังวลว่าจะส่งผลต่อกลไกราคาไข่ไก่ในตลาด
ดังนั้นก็แนะนำให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ควรจะมีการดำเนินการต่างเช่นไปหามรือกับบริษัทใหญ่
หากไม่ปรับขึ้นราคาก็ทำมันทำให้เป็นการทำลาย

เพื่อเป็นการลดจำนวนผลผลิตลงไป

สอดคล้องกับรายย่อยอื่นมากขึ้นนะครับ

ทางด้านนายสัตวแพทย์สรวิทย์
ธานีโตเป็นอธิบดีกรมประสุทธิ์

แก้ไขปัญหาราคาไข่ตกต่ำ

แล้วก็ส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ

กับการทำการลดจำนวนแม่ไก่

เป็นการลดแม่ไก่ยืนกรงลงหนึ่งล้านตัว

ด้วยการลดแม่พันธุ์ไก่ไข่

ทำให้ปัจจุบันเนี่ยปริมาณผลผลิตของไข่ไก่เนี่ย

ในการบริโภคของตลาดในประเทศ
ราคาไข่เองก็ปรับเพิ่มสูงขึ้น

นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะทางด้านของ

เห็นตรงกันว่าราคาหน้าฟาร์มที่เพิ่มขึ้น
ไม่ส่งผลกับเรื่องของราคาขาย

เนื่องจากว่าราคาที่ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็สูง

อันนี้ก็ยืนยันว่าใครชอบกินไข่นะ

แต่ว่าเป็นการปรับเรื่องของไข่หน้าฟาร์ม

แต่พอผู้บริโภคอย่างเราก็ยังได้รับ
ที่ขายข้าวไข่เจียวไข่ดาวอย่าปรับขึ้นนะ

ขึ้นไม่ได้นะ นะครับ ค่ะ